ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกแล้ว
แต่ก็เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม

เรื่องของการแสดงที่เสียงดังส่งเสียงรบกวน

เขามีการแสดงงิ้วซึ่งเป็นการจัดงานประจำปีของเขา
ปรากฏว่าการแสดงงิ้วก็ดำเนินไปค่ะ
อีกสักประมาณห้าถึงสิบนาทีจะจบอยู่แล้ว
ตำรวจมาเลยค่ะบอกว่าหยุดการแสดงเดี๋ยวนี้
ทางผู้ดูแลสารเจ้าบอกว่าเดี๋ยวได้ไหม
เดี๋ยวได้ไหมอีกห้าถึงสิบนาทีจะจบอยู่แล้วอะ

ตำรวจบอกไม่ได้ต้องหยุดเลย

เพราะจนถึงวินาทีนี้ค่ะยังไม่ทราบเลยนะว่า

คือใกล้กับสารเจ้าเนี่ยมีคอนโดเกิดใหม่ขึ้นไง
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะคนในคอนโดหรือเปล่า
สืบไปสืบมาก็ไม่ใช่คนในคอนโดนะ
ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยค่ะว่าใครเป็นคนร้องเรียนตำรวจ

เป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า

นั่นสิค่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์
หลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ระบุข้อความประมาณนี้ค่ะบอกว่า
รู้สึกจิตตกกับเหตุการณ์เมื่อคืน
ที่มีตำรวจมาสั่งให้งิ้วหยุดการทำการแสดงตอนสี่ทุ่ม
เพราะเสียงรบกวนคอนโดข้างที่อยู่ติดกัน
ระบุเล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยคอนโดนี้
สร้างมาสักประมาณหนึ่งถึงสองปีก่อน
ก่อนหน้านี้งิ้วก็มีการแสดงเป็นประจำปีอย่างนี้

ปีที่แล้วมีผู้ร้องเรียนว่าสารเจ้า
จัดการแสดงงิ้วเสียงดังเลิกแสดงห้าทุ่ม
ปีนี้ทางเขตก็เลยขอให้ศาลเนี่ยทางศาลเจ้าเนี่ย
เลิกการแสดงสี่ทุ่มก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะ
เลิกการแสดงสี่ทุ่มทางศาลเจ้าและคณะงิ้วก็ให้ความร่วมมือมาโดยตลอด
โดยการหนึ่งลดเสียงลำโพงลงและเริ่มงานเร็วขึ้น
เพื่อที่จะให้ไปเลิกงานเร็วขึ้น
มีการตัดฉากหลายฉากเพื่อให้จบในเวลาที่มีการกำหนดเอาไว้
คือสี่ทุ่มแต่เมื่อคืนตอนเกิดเหตุเป็นฉากสุดท้าย
อีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที การแสดงงิ้วบนเวทีก็จะจบอยู่แล้วค่ะ
ขณะงิ้วก็อยากแสดงต่อคือคนดูเขาก็แบบอารมณ์ค้างอะนึกออกไหม

ใกล้จะถึงจุดคลายแม็กซ์ใกล้จะจบอยู่แล้ว
อีกห้าถึงสิบนาทีเขาก็เลยอยากให้แสดงให้จบ
แต่ตำรวจที่มาค่ะบอกว่าต้องเลิกเดี๋ยวนั้น
เลิกเลิกต้องให้จบการแสดงเลย
สุดท้ายก็ไม่ได้แสดงจนจบนะคะ
ผู้โพสต์ระบุต่อบอกว่า
เป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
ประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายสิบปี
แต่ชุมชนใหม่ก็คือคอนโดที่เพิ่งสร้างใหม่นี่นะ

ทั้งที่ประเพณีนี้มีเพียงปีละไม่กี่วัน
ก็คือปีหนึ่งตามข่าวบอกว่ามีสองครั้ง

และไม่เข้าใจว่าเหตุฉะไหนตำรวจสั่งระงับการแสดง
คือคนที่โพสต์เนี่ยเขาก็ถามกลับไปนะคะว่า
เอ๊ะอะไรคือมาตรฐานเรื่องของเสียงที่มันดัง
เรื่องของการจัดแสดงงิ้วเรื่องของงานวัด
อะไรคือมาตรฐานว่าเนี่ยเสียงดังเนี่ยเสียงไม่ดัง
นี่คือการรบกวนนี่คือการไม่รบกวน
หรือนี่เป็นการเลือกปฏิบัติเฉพาะงาน
หรือเป็นเพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่า
เป็นเพราะว่าผู้ร้องมีอิทธิพลหรือเปล่า

เท่านั้นแหละค่ะกลายเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นประเด็นสังคม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะคุณสุดปรีดามหายศ
ลงพื้นที่เลยนะคะไปสอบถามไปหาข้อมูล
ไปที่สารเจ้าจุดเกิดเหตุ
ซึ่งตั้งอยู่ในซอยนราธิวาสราชนครินสิบสี่เขตสาธรณ์

คุณลักษิกาปิยะสุนทรทรัพย์เป็นผู้ดูแลสารเจ้า
ก็ให้ข้อมูลกับเรานะคะบอกว่าทางศาลเจ้า
มีการจัดงานประจำปีในลักษณะแบบนี้
ยาวนานมากว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้มาก่อน

ชาวบ้านในชุมชนก็จะร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมแรงร่วมใจมาช่วยกันจัดงาน

เปรียบเสมือนเป็นศูนย์รวมน้ำใจของคนในชุมชนระแวกนี้

ส่วนตัวคุณลักษิกาบอกว่า
ก็ไม่ได้ระบุหรอกนะว่าคนที่ไปร้องเรียน
คือคนในคอนโดมิเนียมนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกแบบนั้น
เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบเช่นเดียวกัน
ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนไปร้องเรียน
ว่าสารเจ้าเนี่ยมีการแสดงงิ้วเสียงดังรบกวน
ทีนี้ถามถึงเรื่องของความสัมพันธ์
ของคนในสารเจ้ากับนิติบุคคลของคอนโด
ก็บอกว่าลักษณะความสัมพันธ์ก็ดีนะ
เป็นไปอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ได้มีเรื่องของ
การทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ลงรอยกัน
ก่อนหน้านี้คือไม่มีการร้องเรียนกันมาก่อนในเรื่องอะไรเลย
นั่นแหละค่ะคุณลักษิกาก็เลยบอกว่า

ก็อยากให้คนที่ไปร้องเรียนกับตำรวจ

มาตรงมาพูดกันตรงที่ศาลเจ้าดีกว่า
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นปัญหามันอยู่ตรงไหน

ทางสารเจ้าก็พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงให้อยู่แล้ว
เพื่ออยู่ร่วมกันในชุมชนได้อย่างมีความสุขสงบสุข
แต่ถ้าหากว่าคนร้องต้องการที่จะให้หยุดการแสดงงิ้ว

อันนี้คุณลักษิกาบอกว่าถ้าจะยากแล้วแหละเป็นไปไม่ได้ค่ะ
เพราะการจัดแสดงงิ้วการจัดแสดงแบบนี้เนี่ยนะ
เขาทำมาหลายชั่วอายุคนคุณคิดดูนะ
ประเพณีนี้เขาทำมากว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ฟังเสียงคนที่ดูแลสารเจ้ากันหน่อยนะคะ
จริงพี่อยากให้คนที่ร้องออกมาคุยกับพี่เลย
ถ้าเป็นคนแถวนี้หรือว่าจะเป็นคอนโดก็แล้วแต่
คือเข้ามาคุยกันดีกว่าว่าคุณต้องการอะไรกันแน่แบบไหน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร
ก็แค่บอกว่าน้องถ้ามีปัญหาอะไรก็ค่อยมาคุยกันดีกว่า มันจะได้
เราก็ได้รู้ไงว่าเขาต้องการอะไรใช่ไหม
แล้วเราก็คือให้มาคุยกันว่าดีที่สุด

คือความต้องการเนี่ยถ้าเกิดว่าตำรวจมาบอกแบบนี้
คือต้องการให้หยุดแสดงเพราะว่าเสียงมันไปรบกวนเขา
แต่ที่มันเป็นประเด็นแล้วไม่มีคู่กรณี
ไม่รู้จะไปเจรจากับใครเพราะไม่รู้ว่าใครไปร้องเรียน

ทีนี้อีกหนึ่งท่านที่วันนี้นักข่าวของเราก็ไปพูดคุยด้วย
ก็คือคุณกันพสิทธิ์พรมมณีเป็นผู้จัดการคอนโด
คุณผู้ชมคือเป็นผู้จัดการคอนโด
ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นคนไปร้องเรียนนั่นแหละ
ก็ยืนยันนะบอกว่าทางคอนโดเนี่ยไม่ได้มีผู้ร้องเรียนอย่างแน่นอน
ก็คือทางคอนโดไม่มีใครไปร้องเรียนกับตำรวจ
ว่าสารเจ้าแสดงงิ้วเสียงดังอย่างแน่นอน
เพราะอะไรเพราะว่าเข้าใจถึงวัฒนธรรมประเพณี
ที่มีมาก่อนมีมาช้านานมีก่อนที่คอนโดมิเนียมเนี่ย

เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เขาก็มีการแจ้งกับลูกบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวว่าจะมีงานประเพณีประจำปีมีการแสดงงิ้ว

ก่อนที่จะงิ้วจะมีการแสดงเขาแจ้งทุกครั้ง
แล้วลูกบ้านก็เข้าใจเขาบอกแบบนี้นะ

ทำไปร้องเรียนหรือว่าแจ้ง
ให้ไปขัดต่อการดำเนินการประเพณีอะไรต่าง
เพราะว่าเราเข้าใจคือเรามาอยู่ทีหลัง
แล้วเราต้องยอมรับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นได้
ผู้จัดการคอนโดให้ข้อมูลมาแบบนี้ แล้วก็บอกว่า ลูกบ้านที่อยู่ในคอนโดเนี่ยเข้าใจทุกคน
แต่ทีนี้เนี่ยเราก็อยากถามให้มันได้เสียงสะท้อนครบเนี่ยนะคะ
เราไปถามชาวบ้านในพื้นที่ทุกคนก็ระบุเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
ว่าการจัดงานประจำปีของศาลเจ้าดังกล่าวไม่ได้เป็นการรบกวนชาวบ้านแต่อย่างใด
ในทางตรงกันข้ามยังทำให้คนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจกันมีความรักมีความสามัคคีต่อกัน
เป็นกิจกรรมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนให้หันมาทำบุญร่วมด้วยช่วยกันด้วยซ้ำไปอะ
คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่แปลกนะคะจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถหาคนร้องเรียนได้ไปถามตำรวจไหม
เออว่าใครเป็นคนร้องเรียนนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้สำคัญมากๆนะ ถ้ารู้ตัวคนที่ร้องเรียนเราจะได้ไปถามเขาถูกไง
คุณมีความลำบากเรื่องอะไรมันเสียงดังแสงมันสว่างหรือมันอะไรอะ ใช่ค่ะถูกเรื่องด้วยนะคะ เจรจาได้ถูกคนถูกตัวไง